สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงเย็นกันนะคะ
ต้องบอกว่าในระยะวันที่เก้าถึงวันที่
กุมภาพันธ์นี้สภาพอากาศของประเทศไทย
โดยรวมแล้วจะมีสภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือน
มาอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีปัจจัย
ที่ทำให้สภาพอากาศนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
บนพื้นที่ประเทศไทยมีความร้อนมีความแห้ง
แล้วก็มีความชื้นอยู่แล้วประกอบกับมีลมพัดมานะคะ
ทำให้เกิดอากาศแปรปรวนฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ข้อมูลจากแผนที่ดาวเทียมแผนที่อากาศ
อุตุนิยมวิทยานะคะก็จะมีกลุ่มเมฆฝน
บริเวณตอนกลางของประเทศเนื่องมาจากว่า
ปัจจัยหนึ่งคือมวลอากาศเย็นจากจีนลงมาปกคลุม
แถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้นะคะ
รวมถึงคลื่นลมฝ่ายตะวันตกพัดเข้ามาเสริมนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีอากาศแปรปรวน
ฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นอุณหภูมิจะลดต่ำลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานนั้นก็จะมีทั้งฝนด้วยแล้วก็อุณหภูมิลดต่ำลงด้วย
ขณะที่ภาคใต้นะคะก็จะมีปัจจัยเรื่องของลมตะวันออกปกคลุมอยู่
สังเกตว่าจะมีกลุ่มฝนนั้นเกิดขึ้นหนาแน่น
บริเวณภาคใต้แถบตอนล่าง
โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชลงไปนี่จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
แล้วก็ขอแนะนำแล้วก็ย้ำเตือนให้ชาวเรือ
งดเดินเรือในระยะนี้จนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์

พื้นที่สีม่วงนี้คือคลื่นสูงประมาณสักสามเมตร

ถ้าเรือเล็กงดได้ก็งดกันไปเลยนะคะ
ขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศอย่างภาคกลางภาคตะวันออก
บางพื้นที่ร้อนบางพื้นที่ก็มีฝนนะคะ
เพราะฉะนั้นดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี
เพราะสภาพอากาศแบบนี้ก็จะนำมาซึ่งของโรคภัยต่าง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยป้องกันเราได้คือเจลล้างมือ
ถ้าหาซื้อไม่ได้มีวิธีการทำง่ายนะคะคุณผู้ชม
อุปกรณ์คือเอทิลแอลกอฮอลเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
คาโบพอลนะคะคือตัวที่ทำให้เป็นเจลน้ำร้อนกีซาลีน

เหมาะสำหรับการใช้กับผิวหนังนะคะ

โปรยผงคาโบพอลเก้าร้อยสี่สิบนี้นะคะลงไปในน้ำร้อน
คนจนละลายให้มันพองตัวเต็มที่
จากนั้นเติมสารประกอบอื่นเข้าไปด้วยกัน

เติมเอทิลแอลกอฮอลเนี่ยประมาณสองในสามของอัตราส่วนนะคะ
เหมาะสำหรับการใช้ในการล้างมือ
ในการทำความสะอาดมือปกป้องอันตราย
ปกป้องเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างด้วย
นี่คือเคล็ดลับดีในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ